เจ้าหน้าที่เขาตั้งด่านตรวจอยู่บนถนนบางนาตราดในพื้นที่สมุทรปราการ
โอ้โหแต่เจ้าหน้าที่บอกงงมากในรถเนี่ยเต็มไปด้วยกิ่งไม้แห้งลักษณะเถาวันแห้ง
ซึ่งคนขับบอกว่านี่คือแบบโอ้โหของสุดยอดของเขาเลย
เขาเรียกว่าเครือเถาหลงนะฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูนะครับ
นี่เห็นไหมฮะ รอบคัน เหลือไว้แค่ที่นั่งให้ผู้โดยสารเท่านั้นอะ เยอะมากค่ะ ค่ะ
กับลุงนั่งขับรถที่เหลือมีหมดครับคอนโซลหน้ารถยันหลังคานะอืม
กระจกอะไรพวกนี้มีหมดฮะลุงแกคงเอามาแบบ แปะแปะปะปะยึดยึด
อะไรไว้แบบเนี้ย ใช่ค่ะแต่อีกมุมหนึ่งคนเห็นแล้วก็เป็นห่วงค่ะ
บางทีเนี่ยมันบังกระจกหลังไปเกินครึ่งอีกนะ
กลัวจะมองด้านหลังไม่เห็นไง ใช่ไหม หลงแน่ฮะ หลงทางเหรอ
ไม่เห็นทาง นักข่าวไปถามลุงอะไรเนี่ยลุงบอกเครือเถาหลง ค่ะ
ทีแรกได้ยินว่าเครือสาวหลงรู้ว่าไม่ใช่เครือเถาหลงเนี่ย
นี่เห็นไหมฮะเต็มเลยครับสพบังพลีกับสพบางแก้วนะ
แล้วก็ทหารแล้วก็ฝ่ายปกครองด้วยเมื่อคืนนี้ตั้งด่านตรวจโควิด
แล้วก็จุดตรวจเคอร์ฟิลล์บนถนนบางนาตราดนะฮะ
เจอรถแท็กซี่คันนี้ก็ตกใจนะฮะแม่สิ่งผิดกฎหมายอะไรไม่มีหรอกครับ
ก็สอบถามไปสอบถามมานะครับลุงเจ้าของรถแท็กซี่
โชเฟอร์แท็กซี่คันนี้นะครับที่เป็นแท็กซี่โตโยต้าสีชมพูเนี่ย
ชื่อนายวิชัยชินวงศ์อายุหกสิบเก้าปีนะครับอ่าทีแรกก็
จะผ่านด่านก็ต้องตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็ขอดูหน่อย
เพราะว่าเห็นกิ่งมงกิ่งไม้เยอะแยะไปหมดนะครับลุงบอกว่า
ไม่ใช่แค่เครือเถาหลงเท่านั้นนะในรถที่มีเครือเถาหลงไว้รอบคันแบบนี้
อืม ลุงวิชัยแกยังมีเครื่องดนตรีนะอ่าที่เป็นท่อนไม้ดัดแปลง
เจ้าหน้าที่ไปเจอนอกจากเครือเถาหลงเนี่ยไปเจอท่อนไม้ท่อนหนึ่ง
ค่ะถามอะไรเนี่ยลุงลุงบอกอ๋อนี่เครื่องดนตรีของผมครับ
ตำรวจบอกจริงเหรอใช่เหรออาวุธอะไรหรือเปล่า
ลุงวิชัยบอกงั้นเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู ค่ะ

นี่ถือเป็นอาวุธป่ะเนี่ยลุง ไม่ใช่เอามาเล่นดนตรี ดนตรี ไหนไหนลุงลุงเล่นใหม่เหรอ
จังหวะเพลงดิ เพลงมันเป็นเพลง

คุณลุงก็น่ารักนะ ก็ลุงบอกแล้วว่าเครื่องดนตรี
เห็นไหม ทีแรกตำรวจท่านก็แบบเอ๊ะเอาไว้เป็นอาวุธอะไรหรือเปล่า
ใช่ไหมนี่ฮะก็ไม่มีอะไรครับเพราะว่าตรวจค้นในรถอย่างละเอียด
แล้วไม่มีสิ่งของผิดกฎหมายนะครับก็ปล่อยผ่านด่านไป
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐในพื้นที่สมุทรปราการก็เลยตามหาคุณลุงวิชัยหน่อย

ก็ลุงวิชัยเนี่ยมาขับแท็กซี่แถวย่านอ่อนนุษย์ในกรุงเทพนะ
ลุงวิชัยบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนร้อยเอ็ด
ส่วนเถาวันที่เขาเรียกว่าเครือเถาหลงที่เจอเนี่ย
ปกติแล้วอยู่ในป่าลึกนะหรือไม่ก็ไปขึ้นตามป่าช้า
คนในพื้นที่ทางภาคอีสานเนี่ยเขาจะเชื่อกันว่า
ถ้าใครมีไว้ในความครอบครองเนี่ยอันนี้เป็นโชคลาภโชคดี
ลุงเอามาใส่ในรถแบบนี้ตั้งแต่ปีสองห้าสี่เก้านะ
ไม่ใช่เพิ่งใส่มีไว้รอบคันเลย
ล่าถึงสมัยผมหนุ่มบอกว่าป้องกันภัยหนึ่งคนจะฆ่าคนจะแกล้งคนจะทำลายเรานี่เขาจะถอนใจไปอย่างอื่น มันจะเข้าเราไม่ถึงเรา

ที่จะมากระทืบเราใช่ไหมก็จะว่าที่เรามึงอย่าทำอย่างนี้นะ
เขาจะเตือนเราอย่างนั้นมาจากไอ้ไอ้โยกน้อยจังหวัดกาญจนบุรี

ก็ได้ยินข่าวจากเพื่อนเขาเล่าให้ฟังก็ไป
แล้วก็มาจากคำชโนธจังหวัดอุดร
เรามาจากถ้ำหลวงนางนอนจังหวัดเชียงราย

แล้วก็มาจากจังหวัดกะบีอำเภออ่าวลึก

ร้อยหกสิบโล แล้วเวลาผู้โดยสารที่เขาเรียกเราเนี่ยเขาขึ้นเขาตกใจไหม ไม่ตกใจ
สิบเปอร์เซ็นต์คือรู้ดีรักเอากันต่างหาก
ปากถามเรามือหักกับทางนู้นแล้ว

นี่ฮะลุงบอกไปเอามาหลายที่

กิ่งไหนก้านไหนเอามาจากที่ไหนบ้าง

แต่พอเขาถามเขารู้เนี่ยว่ามันคืออะไร
บางคนอยากจะได้ด้วยซ้ำก็มีนี่นะฮะ

เครือเถาหลงมีครบสี่มุมนะครับรอบรถเลยนะครับ

เถาหลงเนี่ยมันมีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะ
เถาหลงมีสัญลักษณ์สีเหลืองเนี่ยจะเป็นตัวผู้นะ
ไม้จะเป็นไม้เนื้อแข็งกว่าส่วนสีอ่อนจะเป็นตัวเมียนะครับ
อกจากนั้นลุงยังมีกาฝากมะยม
แล้วก็กาฝากมะรุมมีฝักคูณด้วย
มัดรวมกันวางไว้ที่คอนโซลรถด้วยนะครับ
ทั้งหมดลุงวิชัยบอกว่านี่คือเครื่องรางของขลังนะฮะ
แล้วก็เป็นความสิริมงคลที่เอามาเก็บไว้ในรถ
ลุงวิชัยบอกว่าเถาหลงเป็นความเชื่อทางภาคอีสานนะครับ
เราก็ให้ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่บุรีรำนะครับ
ลองไปสอบถามชาวบ้านในแถบพื้นที่ทางภาคนั้นดูนะครับ
เกี่ยวกับความเชื่อเรื่องเถาหลงนะ
นายประสานตั้งประสิทธิ์เป็นเจ้าของร้านขายหนังสือ
แล้วก็ไปหยิบให้เราดูบอกว่าที่บ้านเขาก็มีเถาหลง วางไว้ใต้หิ้งพระเป็นแบบนี้ฮะลักษณะจะเป็นแบบนี้แล้วแต่ว่าเขาจะเก็บกันแบบไหน
อย่างที่บ้านของคุณประสานเนี่ยเขาเก็บเป็นลักษณะแบบนี้
ลักษณะเป็นเหมือนรังนกนะ
เป็นรังนกที่มันเกิดมาจากเถาหลง
แล้วยังมีแหวนอีกวงหนึ่งที่ทำมาจากเถาหลง
แหวนอันนี้ครับวงนี้ฮะผ่านการปลูกเสกมาด้วย
ซึ่งจะขึ้นชื่อเรื่องของเมตตามหานิยม

ทางคุณประสานบอกว่าซื้อมาเก็บไว้หลายสิบปีแล้ว

ใครมีเถาหลงเนี่ยจะช่วยเรื่องของการทำมาค้าขาย
ส่วนบุคคลทุกวันนี้ก็จะมีคนหน้าแล้งอาจจะมีคนเอามาขาย

เพราะว่าคนจะเชื่อว่าเก็บแล้วก็ทำเป็นให้เป็นสิริมงคลในบ้าน
ทำมาค้าขึ้นขายของดี

พระท่านก็ไปลงให้ก็มาทำแหวน ใส่ไว้ในกระเป๋า
เป็นของที่ขึ้นชื่อเรื่องของเมตตามหานิยม
เสน่ห์ที่แรงที่สุด
ก็คือใครเห็นใครรักใครหลงอะไรแบบนี้

หรือว่าเหมาะสำหรับการใช้เจรจาค้าขาย
อันนี้เป็นความเชื่อที่เขาเล่าสืบต่อกันมาค่ะซึ่งปัจจุบันนี้หลายคนก็จะ
มีไว้ในความครอบครอง ครับ อืมแต่ดิฉันก็เคยนั่งแท็กซี่ที่พี่แท็กซี่เขาสะสมตุ๊กตา
ตุ๊กตาเต็มรถเต็มด้านหลังแล้วก็ติดบนหลังคาก็มี
บางคนเป็นเหรียญก็ติดเหรียญเต็มเลยหลายหลายแบบผมเคยเจอ
เจอใบเตย อันนี้หอม ใช่ ดับกลิ่นไงก็จะหอมใบเตยในรถ
ก็หลงกันไปใบตรงใบเตยเนี่ยฮะ